หลังจากที่ฝนตกลงมาสิ่งที่เราได้เจอกัน
ก็คืออากาศเย็นสบายนะครับ

ภาพบรรยากาศด้านหลังผมคือภาพบรรยากาศยามเช้า
ตามยอดภูต่างในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
หลังจากนี้คงมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปตามจุดต่างเยอะมากขึ้น
เพราะว่าสิ่งที่จะมาสัมผัสกันเนี่ย
ก็คือสายหมอกแล้วก็อากาศเย็นที่มีโอกาสที่จะเจอแบบนี้ยาวเลยนะครับ
ส่วนภาคเหนืออาจจะต้องระวังหน่อยในช่วงนี้
อาจจะต้องระวังเรื่องของฝนที่ยังคงมีโอกาสตกอยู่
ต้องรอหลังจากนี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ฝนก็จะเริ่มลดลงส่วนตอนกลางเช่นเดียวกันนะครับ
ฝนก็จะเริ่มค่อยหายไปไปเน้นตกบริเวณทางตอนล่างสักส่วนใหญ่
ถ้าหากเราเข้าสู่ฤดูของการเปลี่ยนของกระแสลมนะครับ
ที่ทำให้เกิดลมมรสุมก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ
ภาคใต้หลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวของฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยก็จะต้องระวังเรื่องของฝนนะครับ
นี่คือการมาของอากาศเย็นหลังจากนี้นะครับจะพบว่าเป็นอากาศเย็นก้อนใหญ่แล้วก็มีความยาวต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งถ้าหากยาวแบบนี้ต่อเนื่องอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนนะครับภาคเหนืออีสานนั้นท้องฟ้าก็จะเริ่มปลอดโปร่งอากาศเย็นสบายครับ
สิ่งที่น่าจับตาก็คือในช่วงประมาณปลายสัปดาห์ครับจะมีการอ่อนกำลังกลับไป
ซึ่งการอ่อนกำลังกลับไปแบบนี้ก็จะทำให้ความชื้นครับกลับเข้ามาซึ่งลักษณะแบบนี้เองเนี่ยนะครับก็จะทำให้ความชื้นสามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นฝนได้อีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นช่วงวันสองวันนี้อาจจะมีฝนตกอยู่ช่วงกลางสัปดาห์ฝนหายไปช่วงปลายสัปดาห์ครับฝนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นฝนที่เกิดจากการที่ความชื้นเนี่ยนะครับดันกลับขึ้นไป
นี่คือการเปลี่ยนแปลงกระแสลมนะครับจะสังเกตว่าในช่วงนี้กระแสลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเป็นกระแสลมหนาวนะครับซึ่งก็ทำให้อากาศในบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับค่อนข้างแห้งนะครับส่วนตอนล่างคลื่นค่อนข้างแรงแล้วก็บริเวณตอนกลางครับก็ยังมีโอกาสที่จะก่อตัวกลายเป็นฝนฟ้าคะนองตกเป็นระยะระยะนี่คือในช่วงปลายสัปดาห์นะครับก็จะทำให้บริเวณตอนกลางนั้นเริ่มกลับมามีฝนอีกครั้งหนึ่งนี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้านะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นๆนะครับคือสิ่งที่เราจะได้สัมผัสกันหลังจากนี้คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับให้
ความร้อนที่สะสมอยู่แต่เดิมนั้นค่อยๆคลายตัวไปก่อนนะครับอากาศก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนี่คือช่วงเริ่มต้นของการเข้าสู่ฤดูหนาวถ้าหากเปรียบเทียบแล้วก็อาจจะเป็นฤดูหนาวที่เข้ามาเร็วกว่าปีอื่นๆนะครับจากการคาดการณ์ของทั่วโลกที่เขาบอกว่าปีนี้มีโอกาสที่เราจะได้หนาวในรอบหลายปีทีเดียวก็ต้องจับตาดูต่อไปนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดี